มาต่อข่าวนี้นะฮะ สิบเอ็ด พฤษภาคม ครบรอบหนึ่งปีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ค่ะ
คุณจำได้ไหมฮะเราตามคดีนี้กันมาปีนึงแล้วนะ
ใช่น้องหายไปตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม แล้วก็คือแพทย์สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิต สิบสอง พฤษภาคม
คือทางครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ยก็บอกว่าถ้านับวันเสียชีวิตจริงของน้องชมพู่
นับพรุ่งนี้ สิบสอง พฤษภาคม เพราะว่าการเผยผลชันสูตรออกมานะฮะ
ตั้งแต่ที่เรามีการสอบสวนในคดีเนี่ยคุณหมอที่ชันสูตรเนี่ย
บอกว่าน้องน่าจะเสียชีวิต สิบสอง พฤษภาคมปี หกสาม นะครับ
แต่ถ้านับวันเริ่มต้นเหตุการณ์ก็คือนี่แหละครับ
วันนี้ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกสาม จนมาถึงวันนี้ครบรอบ หนึ่ง ปีเต็ม ค่ะ
แม่ของน้องชมพู่เปิดเผยนะครับว่าแม้จะถือว่าเอาวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
เป็นวันที่น้องเสียชีวิตตามที่แพทย์ชนะสูตร
ก็จะมีการทำบุญให้น้องในวันพรุ่งนี้แหละครับ สิบสองพฤษภาคมค่ะ
ตอนนี้นะฮะได้ซื้อข้าวของเตรียมไว้แล้ว
เป็นข้าวของอาหารแห้งนมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
แล้วก็จัดสังขทานสองชุดเพื่อไปถวายพระอาจารย์บุญมา
พร้อมกับให้ทอดผ้าบังสุกุลให้กับน้องชมพู่นะครับ
แล้วก็จะนำอาหารแห้งไปให้เจ้าหน้าที่อำเภอดงหลวง
เพื่อเอาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่เขาถูกกักตัว
ในสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
ก็จะถือว่าเป็นการทำบุญกันอย่างแท้จริงนะฮะ
ใช้งบซื้อของทั้งหมดเนี่ยนะครับ สามหมื่นสองพัน บาท
ซึ่งเงินจำนวนนี้มีความหมายนะคุณ
เท่ากับอายุของน้องชมพู่เลยคือสามปีสองเดือน
แล้วก็เงิน สามหมื่นสองพัน บาทนั้นนะครับเป็นเงินจากการที่
แม่น้องชมพู่ไลฟ์ขายของขายอะไรบ้างล่ะ
ก็ขายผ้าครามแล้วก็กระเป๋าผ้าครามด้วยนะครับ
ทีนี้ครับก็ต้องพูดถึงเรื่องของคดี
ถามแม่น้องชมพู่บอกว่าผ่านมาครบหนึ่งปีแล้วนะครับ
ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยแม่น้องชมพู่บอกว่า
ก็ยังมีความหวังอยู่นะและเชื่อมั่นอยู่ว่า
ตำรวจจะตามจับตัวคนร้ายให้ได้ถึงแม้ว่าจะต้องใช้เวลานาน
แต่ขอให้ได้ตัวคนร้ายที่แท้จริงแม่น้องชมพู่
ยังบอกอีกนะครับว่าช่วงนี้ฝันถึงน้องชมพู่อยู่บ่อยครั้งเลย
แต่ตื่นแล้วมันจำไม่ค่อยได้แล้วว่าฝันว่าอะไร
ซึ่งความหวังความฝันนั้นมันน่าจะเกิดจากการที่แม่เนี่ย
ยังคิดถึงลูกสาวอยู่นะครับ
ก็ไม่ไม่เชิงฝันนะคะมันจะเป็นประมาณว่าความคิดถึงมันทำให้เราเพ้อมากกว่า
ก็เหมือนกับว่าเครียดแล้วมันรู้สึกคิดถึงมันเหมือนเห็นทุกวัน
แต่ไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวหวังค่ะหวังเท่ากันทุกวัน
แล้วยังหวังเสมอยังเชื่อมั่นในตำรวจค่ะ
คือคนที่ทำคดีคือตำรวจเราเป็นคนรอ
ถ้าจะให้แม่เปรียบคือเขาเรียกอะไรสุกเอาเผากิน
ไม่อยากกินอย่างนั้นไม่อยากกินให้มันแบบดีเลย
สำหรับแม่แล้วนะ ขอให้มีวันนั้นวันไหนก็ได้ วันไหนก็ได้ค่ะ
สำหรับความคืบหน้าเรื่องของคดีนะฮะก็ต้องถามใครรู้ไหมคุณ
ถามพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ถามไปเมื่อวานแล้วว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ครบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ
ทางด้านของพบตรก็เปิดเผยบอกว่าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย
ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะนะครับยังคงทำงานตลอด
อยากจะให้เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
เรื่องต้นชุดทำงานในพื้นที่ได้มีการเข้าสอบพยานเพิ่มเติม

แต่มีการสอบเพิ่มในประเด็นที่ยังไม่ครอบคลุม
เพื่อที่จะเตรียมนำส่งสำนวนไปยังอายการภายในเดือนนี้

ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการเข้าจับกลุ่มคนร้ายในคดีนะครับ
นี่นะฮะก็ พบตรบอกว่ามันยังเป็นแค่กระแสอยู่
ยังไม่ได้เป็นความจริงนะเพราะข่าวลือออกมาเหลือเกินว่า
กลางเดือนนี้คุณจะจับคนร้ายแล้วกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับ
ทีนี้ทางพบตรบอกว่ายังยังมันเป็นข่าวลืออยู่
แต่ว่าทางตำรวจก็มีการวางกรอบเวลาไว้ชัดเจนเหมือนกัน
แต่เปิดเผยยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่าไม่มีการปล่อยคนผิดลอยนวล
ในช่วงที่ครบรอบหนึ่งปีการเสียชีวิตผมก็คงยังไม่แถลงข่าวใดทั้งสิ้น
เพราะเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วย
แต่ผมยืนยันว่าทางตำรวจทำงานเต็มที่และทำงานต่อไปนะครับ
ก็จากการทำงานของตำรวจนะคุณนะก็มีการสอบสวนคดีนะฮะ
สอบพยานบุคคลสามร้อยแปดสิบสี่ปากนะครับ
แล้วก็สอบปากคำเข้าสำนวนการสอบสวนอีกหนึ่งร้อยยี่สิบปากนะครับ
สอบปากคำผู้เชี่ยวชาญ สิบสาม ปาก
วัตถุพยานหลักฐานสำคัญในคดีตรวจพิสูจน์แล้ว๑๑๓ชิ้น
แล้วก็เป็นหลักฐานบนที่เกิดเหตุ สิบหก ชิ้น
สำนวนการสอบสวนมีความหนา เก้าร้อยสิบแปด หน้าคุณนะฮะ
พบตรจะเป็นผู้ที่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนถึงเรื่องกรณีน้องชมพู่เนี่ยคนเดียวเท่านั้นนะครับ

เมื่อวานนี้ทีมข่าวก็ไปพบที่บ้านนะไปที่บ้านนะ

นี่ครับที่ลานพญานาคปาริจิตนาคาราชนะครับ
เขาบอกว่าที่ฐานนะคุณมีการซุดตัวลงไปสักประมาณสิบห้าเซนเลย
คือมันเห็นเป็นแบบเป็นเหล็กเส้นข้างในนี่คุณผู้ชมเห็นชัดเลยค่ะ
เขาบอกว่าฐานมันเริ่มซุดนะครับ
แล้วก็ฐานประดิษฐานพระพุทธชินราชฐานก็เอียงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
คาดว่าสาเหตุที่ดินซุดดินเอียงนั้นนะครับ
เกิดจากดินที่นำมาถมนั้นอาจจะไม่แน่น

เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนี่ดูฐานพระพุทธรูปเนี่ยเอียงเลยนะฮะ
แต่ว่าพระพุทธชินราชนะครับท่านไม่ได้ปฏิสถานอยู่ที่เดิมแล้ว
สอบถามจากชาวบ้านว่าพระพุทธชินราชองค์พระอยู่ที่ไหนนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าก็ถูกย้ายไปที่วัดกกอกแล้ว
ส่วนหมอปลาล่ะหมอปลาว่ายังไง
หมอปลาบอกว่าในโอกาสจะครบรอบหนึ่งปี

หมอก็ได้คุยกับแม่ของน้องชมพู่แล้ว
และยังคงหวังว่าตำรวจจะจับคนร้ายให้ได้
อาจจะต้องใช้ความมั่นใจเกินร้อย
ในการจับปลาไหลเท่านั้นเอง

แต่ถ้าย้อนไปบรรยากาศเมื่อปีที่แล้ว
หมอปลาไม่ได้อยู่ฝั่งของแม่น้องชมพู่เลยนะ

เออนะครับแต่คราวนี้เปลี่ยนฝั่งแล้ว
ครบปีนะฮะรอติดตามความคืบหน้าของคดีนี้กันต่อไปนะครับ